วันนี้มีข่าวร้ายเกี่ยวกับช้างฮานาโกะ
ช้างไทยที่ถูกส่งไปญี่ปุ่นเมื่อกว่าครึ่งศตวรรษที่แล้ว

เกี่ยวกับกระแสเรียกร้องให้ฮานาโกะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนื่อง
ว่าล่าสุดมีรายงานว่าช้างฮานาโกล้มลงแล้ว
ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าช้างฮานาโกอายุ หกสิบเก้า ปี
ล้มแล้วในวันนี้นะครับที่สวนสัตว์อิโนคาชิระ
สร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งชาวไทยและก็ชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก
ถือเป็นช้างที่มีอายุมากที่สุดในญี่ปุ่น
และยังเป็นช้างเชือกแรกที่ถูกส่งมาญี่ปุ่น
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่๒
ซึ่งในตอนนั้นมันเพิ่งจะมีอายุ สอง ปีเท่านั้น

ไม่ต่างจากทูตสันธวมัยตรีจากประเทศไทยในญี่ปุ่น
เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีกระแสข่าวจากชาวเน็ตทั่วโลกนะครับที่เรียกร้อง
ให้รัฐบาลญี่ปุ่นดูแลสภาพความเป็นอยู่ของช้างฮานาโกให้ดีกว่านี้
โดยเสนอให้ญี่ปุ่นย้ายช้างเชือกนี้ไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม
ศูนย์อนุรักษ์ช้างหรืออาจจะส่งไปอยู่ร่วมกับช้างตัวอื่น
โดยได้รับการดูแลทางการแพทย์อย่างใกล้ชิด
จากกลุ่มผู้เรียกร้องมองว่าที่ผ่านมา
ช้างฮานาโกะมีชีวิตอยู่ในสภาพไม่ต่างจากคุก
กระแสเรียกร้องที่เกิดขึ้นก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกครับ
เพิ่งจะนำเสนอรายงานข่าวเกี่ยวกับช้างเชือกนี้
พร้อมกับสัมภาษณ์ผู้ดูแลของสวนสัตว์ที่ย้ำว่า
จำเป็นจะต้องให้ฮานาโกอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัย

หากฮานาโกได้อยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคยในช่วงบ้านปลายชีวิต
กับช้างฮานาโกะที่มีมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษด้วยครับ